สด ใหม่

หาว่าฉันแก่ลำสมัยนู่นนั่นหาว่าฉันเหมือนมีพิสมัยที่จะมาจัดการให้

พี่สมัย ไม่ไม่เหมือน ไม่ได้ ปกป้อง

แซ่บ อ๋อนะ วันนี้อยู่สามแซ่บ แต่แล้วหน้าเรียวลงกว่าเดิมไปทำอะไร
มา ไอ้นะคะ โอ้ทำทุกอย่างคุณแม่ นั่ง หน้าเรียวลง ไปเต้น คุณแม่ซ้อมเต้น
เมาส์ อะฉันแล้วก็เพื่อน เรื่องเนี้ย

หนูไม่ได้เมาส์เลย แล้วมาจั่วให้ฉัน
แล้วหนูก็บอกว่าเนี่ยคุณแม่ไปเขาบอกคุณแม่ไปล้ำในสมัยช่องสี่บางขุนพรม
จะบ้าเหรอฉันเปิดช่องสาม สี่สิบแปด ปีที่แล้ว

เบา เพราะเขาจะมาจัดการให้หมด

เบรกแรกดูแต่ละข่าวนี่คือเป็นข่าวที่

พ่อเลี้ยงโฉด เลี้ยงเลี้ยงเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ยมาตั้งแต่สองขวบ

วันนี้พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ผู้บังคับการตำรวจกองปราบ พันตำรวจเอกเนติวงกุหลาบ
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการกองปราบ
เข้าจับกลุ่มนายสืบพงศ์หรือว่านายนอฟขอส่วนนามสกุลค่ะ
อายุ สามสิบแปด ปี ชาวปทุมธานีผู้ต้องหาหมายจับตามศาลจังหวัดนนทบุรี
ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งมิใช่ภรรยาโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
มาจับได้ที่นนทบุรีนี่เองแหละค่ะใกล้ๆนี่นะคะ
โดยพันตำรวจเอกเนติเนี่ยก็เปิดเผยว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อน
นายสืบพงศ์ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงบี
นามสมมุตินะคะอายุ สิบสอง ปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
ทราบมาว่าผู้ต้องหาเนี่ยเลี้ยงดูเด็กมาตั้งแต่อายุสองขวบ
ขณะเกิดเหตุนายสืบพงษ์ฉวยโอกาสขณะที่แม่ของเด็กออกไปทำงาน
ก่อนจะล่อลวงเด็กไปทำอนาจารย์และลงมือข่มขืนหลายครั้ง
เหตุเกิดที่บ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนั่นเองฮะ
ต่อมาแม่ของเด็กผู้เสียหายสังเกตเห็นความผิดปกติของลูกสาว
ซึ่งเคยเป็นเด็กร่าเริงกลายเป็นเด็กซึมเศร้าผิดปกติ
จึงสอบถามจนได้ทราบความจริงว่านายสืบพงศ์พ่อเลี้ยงนั้นข่มขืน
มีการโพสต์รูปภาพลักษณะลามกอนาจารย์กับเด็กหญิงบี

และมีการสนทนาภายในกลุ่มถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แม่ของเด็กจึงรีบพาบุตรสาวไปเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ด้านพนักงานสอบสวนได้ขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับนายสืบพงษ์
แต่ว่านายคนนี้ไหวตัวทันและหลบหนีจากพื้นที่
โดยไปอาศัยอยู่โดยไม่เป็นหลักแหล่งย้ายไปเรื่อยทำให้ยากต่อการจับกลุ่ม
แต่ว่าไม่พ้นความสามารถของตำรวจนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่านายคนนี้ย้อนกลับมาพักอาศัยในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด
จึงได้เข้าไปจับ
ตอนที่ย้ายมาเนี่ยนะฮะพรางตัวว่ามาเป็นครูรับจ้างสอนพิเศษภาษาอังกฤษตามบ้านทั่วไป
จากการสอบสวนเบื้องต้นเป็นครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษเลยนะ

รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะโกรธ แค้นแม่เด็ก
ที่กำลังจะตีจากตนไปมีแฟนใหม่

ที่สถานีนนทบุรี

ท่านผู้ชมคะใครที่ประสบหรือว่าพบเห็นความรุนแรง
หรือว่ามีเรื่องราวที่ไม่ชอบมาภากลที่เกิดกับเด็กเนี่ยนะฮะ
ให้แจ้งไปได้ที่สายด่วน
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

คือแค้นแฟนสาวของตัวเอง
อันนี้ก็คือลูกของแฟนสาวของตัวเอง
อยู่กับภรรยาคนนี้มาเกือบสิบปี

ขวบตั้งแต่เด็กยังพูดไม่ได้เด็กเพิ่งเริ่มเดิน
แต่ในที่สุดคุณไม่ธรรมดาไปมีอะไรกับลูกเลี้ยงของคุณ
แล้วก็ถ่ายคลิปลงกรุ๊ปด้วยนะฮะ

ไปพูดในกลุ่มลับพวกนี้ค่อนข้างจะมีรสนิยมทางเพศที่
แปลกประหลาดใช่ไหม ประหลาด พี่รู้ไหมปก

คนที่ส่วนใหญ่มันจะมีกรุ๊ปลับกรุ๊ปลับ

ตั้งแต่คดีลาลาเบลคดีอะไรเราจะได้ยินคำนี้กันมากขึ้นเนี่ย
เขาบอกว่าทุกวันนี้มีอีพวกที่แบบว่า เฮ้ยอย่างนี้
ไปถ่ายว่าตัวเองเป็นอย่างนี้แล้วเอาคลิปเนี่ยไปขายได้ สองพัน สามพัน บาท
จะมีคนรับซื้อเลยทันที

แค่ใครมีคลิปดีคลิปเด็ดก็คือเขารับซื้อ
มันกลายเป็นธุรกิจที่แบบว่าทำลายชีวิตมนุษย์มาหลายหลายต่อหลายคนแล้ว

สุโขทัยก็สร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ยาก เหมือนกับคู่เกณฑ์ไง ก็ทำ ก๊กใหม่
เหมือนกับคู่เกย์ทั้งหลายเนี่ยตอนเวลารักกันรักกันมากๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ก็ถ่ายกันไว้ดูสักพักนึงล่าสุด

เหตุการณ์คือว่าผู้ชายไม่มีเงิน

ขายได้คลิปละ สองพัน สองพัน สี่ตัวก็ แปดพัน แล้ว

จริงสี่ตัวก็ได้แปดเก้าพันบาท

ความปลอดภัยไม่มีไม่ใช่พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงนะ

ไอ้คลิปพวกนี้ก็จะมีแวร์รูมีมูลค่าด้วย มันไม่หายไปไหนนะ
จะบอกให้นะ ก็จะวนไปวนมาโผล่นั่นโผล่นี่ คนรู้จักก็ต้องไปเห็น
เพราะเดี๋ยวนี้ที่เข้าไปเดี๋ยวนี้เขาทำเขาจับ
มือกันแล้วนะคุณแม่เขามีการ casting สิ่งเหล่านี้คือเขาเหมือนเรา

เพื่อไปเอายอดยอดยอดไลค์อะ
แต่มันจะมีมันจะมีเว็บพวกนี้เลยที่รอรับ
แล้วก็ พอ เราไปกดเข้าไปดูหรือคนกดเข้าไปดู มีกรุ๊ป วี ไอ พี

เอาง่ายเนี่ยทำไปได้ยังไงกับข่าวนี้ที่จริงนั่งฟังตั้งแต่เช้าเนี่ย
คือเป็นคนเลี้ยงเด็กผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่สองขวบ
เมื่อไหร่จะมีกฎหมายแบบรุนแรงบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของการทำอนาจารย์หรืออะไรแบบนี้ มันไม่ทัน
คือคนแบบไม่หลับจำสักทีเพราะคนรู้สึกว่าเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมา
ใช่ คือมันเมื่อไหร่มันจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้

ตราบใดเมื่อก่อนอย่างที่เมื่อก่อนที่เราเห็นคลิปหลุดคลิปหลุด
ก็คือคนไปขายคลิปเมื่อก่อนก็แค่แบบว่าคลิปหลุดจากมือถือจริง

คนตั้งใจจะไปขายจริงเพื่อที่จะเอาเงินมาดำรงชีพนี่แหละ
เอาง่าย ได้ยอดไลค์ดีได้ตังค์ด้วย
เมื่อก่อนเนี้ยคลิปหลุดทีดาราหมดวงการบันเทิง
ดาราเนี่ยหมดโอกาสในวงการบันเทิงหมดไปเลยนะ

ใครคลิปหลุดทีดารารุ่นพวกเราเข้าวงการกันใหม่
น้องรู้อยู่เคยคุยด้วยว่าพี่เขาเครียดหนักขนาดไหนหมดอนาคต
ทุกวันนี้ดาราคลิปหลุดเอ๊ะตลกว่ะ

จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นนานาจิตตังค์ฮะ

เป็นเรื่องที่สาวผมแดงเนี่ยไปโผล่ร่วมเฟรมภาพหมู่บนรถกู้ชีพ
เชื่อว่าสัมภเวษีเนี่ยมาขอส่วนบน
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวพัสราอายุ สี่สิบหก ปีเนี่ย
เขาเป็นเลขาประจำมูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรมที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ได้พาไปดูรถกู้ภัยซึ่งเป็นรถตู้สีขาว
ทะเบียนเนี่ยนหนูขอไข่เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์อุดรธานี
เนี่ย หลังจากที่เรื่องของเรื่องเนี่ย
มันเกิดเรื่องว่ามีการถ่ายภาพหมู่ของเจ้าหน้าที่

ระหว่างเดินทางไปแจกของช่วยเหลือประชาชน
ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนช่วงนั้นเป็นช่วงที่

ปรากฏว่าคุณดู
มีภาพผมลึกลับโผล่ขึ้นมาด้วย
คือผู้หญิงคนหน้านี้ใส่หมวกแก๊ปสีขาว

แล้วผมเขาสีดำด้วยแต่ในภาพที่มีซ้อนมา

คุณดูนี่ไงเอาง่ายเป็นผมใครไม่รู้มาโผล่

นางสาวพัสราเปิดเผยว่าน้องอาสากู้ภัย
ที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อน้ำเงินที่ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ย

โดยวันนั้นตนใส่หมวกแก๊ปสีขาวเต็มใบ
และผมของตนเองเนี่ยไม่เคยทำสี

โดยภาพที่ปรากฏเนี่ยมีศีรษะผู้หญิง
ผมสีค่อนข้างจะเป็นสีทองแดงติดมาด้วยเนี่ย

โดยภาพหมู่ดังกล่าวเนี่ยถ่ายร่วมกันทั้งหมดสิบเอ็ดคน
แต่กลายเป็นว่ามีคนที่สิบสองเนี่ย
โผล่มาจากไหนโผล่ขึ้นมาได้ยังไง
ซึ่งพิจารณาดูแล้วเนี่ยไม่ใช่แสงสะท้อนตอนถ่ายแน่นอนฮะ
ทั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
เคยเห็นแต่ในข่าวภาพติดวิญญาณ
ถามว่านางก็เคยเห็นนะภาพติดวิญญาณเนี่ย

รถกู้ชีพคันนี้ได้ซื้อมาราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท

ก็ส่งผู้ป่วยผู้บาดเจ็บรวมไปถึงรับศพมาก็เคย

สำหรับภาพที่ปรากฏบุคคลเพิ่มเติมขึ้นมานั้นนะฮะ
ตนเชื่อว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณหรือสัมภเวษี

เพราะในวันนั้นเป็นวันที่ตัวเองกำลังจะเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัย
ก็คือตอนนั้นร้อยเอ็ดกำลังน้ำท่วมกันอยู่นะฮะ
แล้วก็ไปเก็บศพผู้ชายลายหนึ่งที่ป่วยตาย
เก็บไว้ที่มูลนิธิเพื่อให้ญาติเนี่ย
มารับศพไปบำเพ็ญกุศลก็คือจะใช้รถคันนี้
ไปรับศพอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนคิดว่าเป็นภาพติดวิญญาณของคนที่เสียชีวิตยังอยู่ในรถตู้
อยากจะให้เราทำบุญส่วนกุศลไปให้ไหม
โดยตนกับน้องที่นั่งไปช่วยผู้ประสบภัยทั้งสิบเอ็ดคน
ก็พากันไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับภาพวิญญาณนี้ทันทีเลย
นี่นะฮะก็เป็นภาพที่มีคนแชร์
แล้วก็มีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควรว่าเป็นผมของใคร

มีอะไรนะนั่งแบบว่าหนูถ้ามีเห็นหน้าด้วยนี่จะกรี๊ด

แล้วก็ไม่มีใครนั่งได้ใช่ไหมนั่งแบบนี้

จะเป็นภาพแบบว่าแบบตัดต่อมันก็ไม่ได้เนอะ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กล้องอย่างนี้มันไม่มีซ้อนหรือตัดต่อแล้ว

ไอ้ที่มันเก็บไว้เนี่ยมันซ้อนไม่ได้แล้ว
มันก็ขึ้นมาเป็นผมเนี่ยถ้าฉันไม่สังเกตก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เขาก็พยายามจะไปนั่งที่ที่รถคันนี้นะ
แต่ก็ไม่แปลกเพราะเขาบอกว่ารถคันนี้มันก็ใช้ทั้งขนศพ
ผู้ป่วยบางทีก็อาจจะเสียชีวิตในรถก็มี
บางทีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็มี

เคยถาม ไม่แต่ถ้าเกิดคุณคุณคุณแม่ไปนั่งแทนคุณพี่พัสราน่ะ

ผมของสาวผมเนี่ยคงจะไม่สามารถเกิน
คุณแม่เคยมาอีก ฉันก็คิดว่าเขามีของเขามีพระ เพราะผมคุณแม่ยกกระบังสูงมากเลยอะ
มันก็เลยแบบไม่โผล่ไปได้แน่นอนเลยอะ

ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของครูปรีชานะคะ

โอ้ต้อง โอ้ยพี่มันจะไปจบตอนไหนเนี่ยอยากจะรู้มากๆ ยังไม่ได้ใช้เงินอีกเหรอ บวชเอาออกมาได้แล้วนี่เพราะว่าศาลตัดสินแล้วแต่ว่า
ครูปรีชาเนี่ยไม่จบค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาขอยื่นอุทธรณ์นะ คดีหวย สามสิบ ล้านเนี่ย
ยังมั่นใจอยู่ว่าเป็นของตัวเอง
จากกรณีหวยสามสิบล้านที่ครูปีชาไคร่ครวนเป็นโจทย์
ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมล
ในข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร
โดยก่อนหน้านี้มีคำพิพากษายกฟ้องร้อยตำรวจโทจรูล

ครูปีชาก็มอบหมายให้ทนายวรยุทธ์
บุญวงศัยทนายความส่วนตัวยื่นอุทธรณคดี
ซึ่งทนายวรยุทธ์เนี่ยก็ขอเลื่อนอุทธรณ์
มาแล้วถึงสองครั้งจนศาลได้กำหนดให้ยื่นอุทธรณ์
วันสุดท้ายคือวันที่สิบหกตุลาคม

ความคืบหน้านี่นะคะที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนายปรีชาไข้ครวน
พร้อมด้วยทนายวรยุทธ์ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

โดยใช้เวลาในการยื่นอุทธรณ์ประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว
จากนั้นทนายวรยุทธ์ก็เปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่วันนี้
มายื่นอุทธรณ์ในนาทีสุดท้ายเป็นเพราะว่า
กำลังรอลุ้นหวยอยู่เมื่อวานวันที่สิบหก
ส่วนที่ทางทนายความของลุงจรูนเปิดเผยว่าหลังจากคดีอาญาสิ้นสุด
จะฟ้องกลับครูปีชาทั้งคดีแพ่งและอาญานั้นเนี่ย
ทางทนายวรยุทธ์ก็บอกว่าหากฝั่งของลุงจรูนจะฟ้องกลับ
ก็คงต้องรอให้คดีที่ครูปีชาเป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยสิ้นสุดก่อน
ซึ่งก็คงต้องรอไปอีกห้าปีค่ะถึงจะได้ฟ้องกลับ
เพราะว่าเวลานี้เนี่ยทางตัวครูปีชายังเป็นโจทย์อยู่
โดยการยื่นอุทธรณ์ในวันนี้ทางทีมทนายครูปรีชา
ทำสำนวนคำอุทธรณ์มาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกหน้า

ประเด็นที่โต้แย้งกันในศาลว่าครูปีชาไม่ใช่ผู้เสียหายในคดี
ซึ่งทางทีมทนายโต้งเนี่ยก็แย้งกับประเด็นรังเก่านะคะ
เพื่อให้ผู้พิพากษาพิจารณาว่าความจริงแล้วเนี่ยคุณครูเป็นผู้เสียหาย
ทนายวรยุทธ์ก็ยังบอกอีกว่าตนมีความมั่นใจในคำอุทธรณ์มาก
เพราะเห็นว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าถ้าอ่านคำพิพากษาดี
ก็จะปรากฏอย่างชัดเจนเลยว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ไม่มีการซื้อขายลอตเตอรี่ ไม่มีนิติกรรมเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม อืม
แต่ว่านิติกรรมที่เกิดขึ้นมันคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ซึ่งอันนี้ชัดเจนดังนั้นเนี่ยจึงขอความเมตตาจากศาลอุทธรณ์
ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของสารชั้นต้นได้หรือเปล่า
ทางด้านครูปีชาก็ยังบอกอีกบอกว่าต้องขอความกรุณาไปยังท่านสารอุทธรณ์
เมตตาพิจารณาอีกครั้งนึง
ในข้อเท็จจริงที่ตนไปซื้อลอตเตอรี่จริงคือในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
โดยครูปีชายังมั่นใจว่าลอตเตอรี่เป็นของตนและก็สามารถยืนยันได้
ประมาณนี้ค่ะอีกห้าปีนะโอ้เรื่องน่าจะอีกยาวมากค่ะพี่

ต้องเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นโจทย์อยู่ไงคะ
ตอนนี้ยังเป็นโจทย์กว่าคดีจะใช่ยังไม่มีสิทธิ์ฟ้อง

แสดงว่าสามสิบเอ็ดตุลานี่ใกล้ถึงนี้ก็จะครบรอบแล้วสิวันที่ไปซื้อ

รอบสองปีแต่รู้สึกหมวดจรูนเขาจะเบิกเงินไปใช้ไปบ้างแล้วบ้างหรือเปล่า

ไม่รู้เลยจริงเรื่องนี้คือมัน ยาวมาก คือ
ตอนที่ที่ตัดสินไปแล้วก็ออกมาได้แล้วสิ

ถึงอีกห้าปีค่อยมาว่ากันครูปรีชาไปสอนหนังสือก่อนเขาก็ ว่าอย่างนี้ ใช่ไหมเอาภาษาชาวบ้านเลยครูปรีชาไปสอนหนังสือก่อน อย่า เพิ่งมาฟ้องอีกห้าปี ค่ะเออโอ๊ ย
ค่อยว่ากันใหม่ แต่ครูปีชาก็ถูกหวยเป็นระยะ
ระยะมาตลอดเลยนะหลังจากนี้ หลังก็หายไปแล้ว
มันเจ็บใจไงแม่ถูกลอตเตอรี่แบบ

สามสิบอะไรเนี่ยอีกประเด็นนึงคนละเรื่องกับที่ซึ่งพยงพยา

กันสักครู่นึงฮะเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
ต้องใช้ ดีควายอยากจะลองใช้จริง อยากจะลองใช้ดูว่าเป็นยังไง เมื่อวานก็เราก็พูดกัน
นี่ดำครับเลยคุณแม่ เขาเอามาขายในนี้หน่อยสิ
เอาไหมพี่เหมียวกับพี่มดอยากลองด้วย

น้ำมันหอมตะไคร้ คำดีควายมันช่วยอยู่แล้วเนาะ
ชิมช็อปใช้เธอทันไหมครั้งที่เราลงทะ

ตื่นกันมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเว็บล่มกันหมด
พื่อนก็อวดว่าได้ชิมช็อปใช้ได้คนละพัน ได้คนละพัน ได้กันจริงๆเนาะ
ได้คนละพันแล้วบางคนถ้าสมมุติเขาได้รวมกันห้าคนอะ

บางร้านที่เขาที่เคยวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปใช้กันอะ
ร้านอาหารโอ้โหรับชิมช็อปนี้เต็มแน่น
มากล่าสุดเราไปน่านมารถเมย์ไปถ่ายรายการค่ะ
ก็ไปที่โรงแรมอันหนึ่งเขาจะมีคาเฟ่อยู่ข้างในที่นั่น
เสร็จปั๊บจริงจริงอะที่เนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย
ชิมช็อปใช้เนี่ยสามารถใช้ได้ปรากฏวันนั้นน่าจะมีปัญหาที่เว็บหรืออะไร
ใช้ไม่ได้แล้วคนก็ไปอุตส่าห์ไป

เอ๊ะอย่า ไปบอก อย่าไปบอกว่าทางเออไป ถึงแล้วใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ผู้ทำโครงการเขาทำให้ร่มเขาบอกไม่ได้เตรียมความพร้อมกันเอาเอง
ทางนั้นก็อาจจะแบบคนไปใช้เยอะไม่รู้ยังไง
ที่คนเข็นกันมาทุกคนเลยตอนชิง
ปรากฏว่าระบบ ใช้ไม่ได้ แรกใช่ไหม นั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าชิมช็อปใช้เฟสสอง
กำลังจะมาให้ลงทะเบียนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตุลาคมนี้นะคะเตรียมตัวให้พร้อมเลย
จากนโยบายการกระตุ้นการใช้จ่ายการท่องเที่ยว
ในประเทศของรัฐบาลค่ะที่เปิดให้ประชาชนนั้นลงทะเบียน
รับสิทธิ์ชิมช็อปใช้เนี่ยนะคะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
โดยมีโคต้าให้อยู่ทั้งหมดสิบล้านคน
ต้องบอกเลยว่ามีคนไปลงทะเบียนครบแล้วนะคะ
รอบแรกทางกระทรวงการคังก็เลยมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่ามีการขยายมาตรการเฟสสองอีกหรือเปล่า
เอาอย่างนั้นดีไหมความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามาตรการชิมช็อปใช้เฟสสองนั้น
กระทรวงการคลังกำลังนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
หากมีประชุมหากที่ประชุมมีมติเห็นชอบ
ก็จะสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย
อย่างไรก็ตามค่ะชิมช็อปใช้เฟสสองก็
จะไม่มีการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ
แต่ว่าจะเน้นการใช้กระเป๋าเงินช่องที่สอง

ซึ่งก็จะเป็นการให้เครดิตเงินคืนเพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบ
แล้วก็มีการใช้จ่าย สามหมื่น บาท ก็จะได้เงินคืน หกพัน บาท

ประมาณแบบนี้ก็คือจ่ายไปแต่เดี๋ยวมีวงเงินกลับคืนมาให้
โครงการจะใช้เงินก้อนนี้ก็เดี๋ยวได้จัดหกพันคืนอย่างนี้หรอ

รายงานข่าวก็ระบุอีกบอกว่าสาเหตุที่เน้นการใช้จ่ายกระเป๋าช่องที่

ชิมช็อปใช้เฟสหนึ่งเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ

เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนเน้นการใช้จ่ายในกระเป๋า ช่องที่หนึ่ง ให้หมดไปหนึ่งพันบาท

เป็นยอดเงินรวม แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
เยอะมากทีเดียวนะไปใช้กันเลยอะ
ขณะที่กระเป๋าช่องที่สองอย่างนี้ค่ะ
มีการใช้จ่ายเพียงแค่๑๑๓ล้านบาทเท่านั้นเอง
คือมันต่างกันแบบเยอะมากอะนะคะ

คือที่ผ่านมาคือคนก็ไปใช้ในห้างนั่นแหละ

มันก็ไม่ได้กระจายถึงประชาชนโดยตรง
ต่างจังหวัดเราไปกิน โอท็อปเราไปกินแบบว่าของที่แบบว่าพื้นเมืองอะไปกินปลาแม่น้ำโขงแต่เอาจริงๆชาวบ้านยังใช้แอปพลิเคชันไม่เป็นเลย โอท็อปอะไร
ต้องไม่ลุกขึ้นมาตื่นตอนตีสองตีสามก็ทำไม่ทันคนอื่น

คนชั้นกลางที่มีเหมือนนี้พูดชั้นกลางนี้หมายถึงว่ารายได้นะ
ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นคนต่ำคนสูง

คืออยู่กับคอมอยู่กับโทรศัพท์

บางทีพวกเราเองยังไม่ทันกับเด็กรุ่นใหม่เลยถูกต้องไหม
ขนาดเรามีสมาร์ทโฟนที่แบบว่าเราตามยุคตามสมัย
แล้วคุณคิดดูว่าคนที่เขาขายแบบ

คนกลุ่มหนึ่งที่ที่ทำเป็นหรือหรือร้านที่มีระบบรอง
กลุ่มนี้ก็จะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ก็ส่วนใหญ่ เขาก็ไม่ซื้อตลาด

ร้านเกษตรกรในพื้นที่จะได้เหรอ?

แม้แต่ร้านที่แบบเป็นพื้นที่ของประชาชน
หรือแบบชาวบ้านจริงที่เขาไปเอามาขายที่ตลาด

เขาบอกลำปางข้าวซอยอร่อยเหลือเกิน
จะไปใช้ชิมช็อปใช้อะไปกินไปกินกันสักครอบครัวก็เจ็ดหกเจ็ดร้อย

อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา

ซุปเปอร์มาร์เก็ตล้มปุ๊บโอ้เด็กมันถึงโวยเพราะอะไร

เด็กก็ต้องเอาไปเก็บตามเชลล์อีกครั้งหนึ่ง

ใช้เงินไปแต่เดี๋ยวคุณได้เงินคืน

ถ้าสมมุติทุกคนระบบระบบคืน

สมมุติเราไปกินร้านอาหารเป็นร้านส้มตำ

มันเป็นแอปพลิเคชัน มีอีกไหมตอนนี้มัน

ความแตกต่างระหว่างเฟสหนึ่งกับเฟส

คุณมีสิทธิ์รับเงินคืนเนี่ยหนึ่งพันเออสิบสิบ

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ก็จะเนี่ยอย่างที่ บอกไปถ้าสามหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ หกพัน ก็จะได้คืนกลับ มา หก พันบาทอะไรก็ตาม โอ้ตอน ตอนนี้เขาเท่าที่ฟังทั้งหมดนี้คือ

ใช่ค่ะ ก็ถึง แล้วไง

เรายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นออกมายังไม่รู้รูปแบบของเขาเป็นยังไง แต่อันเนี้ยยังไม่รู้ว่ารูปแบบ

ง่ายคือจะกระตุ้นช่วงนี้ตุลาพฤศจิกาธันวามันเป็นช่วงไฮซีซั่น
แล้วก็อยากให้กระตุ้นทุกวันนี้คนมันไปเมืองนอกกันง่ายเหลือเกินเห็นป่ะ
ทุกวันนี้ไปฮ่องกงอะเราหลบม็อบนิดนึงโรงแรมถูกกว่าเมืองไทยแล้ว
ยกตัวอย่าง โดยเฉพาะเขาจะช่วยเมืองที่แบบไม่ใช่แค่เมืองรองเมืองรองไปอีก
เมืองที่แบบอย่าง อาจจะเป็น ใช่เมืองที่แบบเป็นเมืองผ่านเฉยๆที่คนไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะไป
เชียงใหม่ไม่ใช่อูดอนไม่ใช่ภูเก็ตไม่ใช่อะไรที่เป็นเมืองใหญ่
อยากให้คนไปเที่ยวเมืองรองบ้าง เออ แต่ก็เดี๋ยวสักพักนึง กระจายออกไปบ้าง ยังไม่รู้วิธีนะ
ร้อยหนึ่งเที่ยวทั่วไทยตอนนี้คนไทยกำลังรอกันอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป ค่ะ
ไปอีกหนึ่งข่าวด้วยกันมีเฟซบุ๊กโซเชียลฮันเตอร์เนี่ยได้แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ
ประสบการณ์สุดแย่ของเจ้าของรถรายหนึ่งฮะจากการใช้บริการศูนย์
เราจะเจออย่างนี้ส่วนใหญ่เดือนบ้างสองเดือนบ้าง
ตนเองจึงต้องเอารถไปทิ้งไว้ที่ศูนย์
แต่ถ้าว่าหลังจากผ่านไปหลายวัน
ขณะที่แฟนกำลังขี่จักรยานไปทำงานอยู่นั้น
กลับพบรถของตัวเองเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง เอา

แต่ปรากฏว่ารถของตัวเองจอดอยู่ข้างทาง
จึงเข้าไปดูพบว่ารถของตนถูกใช้ขนเครื่องมือ

เพื่อมาซ่อมกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านหน้า
เมื่อสอบถามช่างก็อ้างว่าไม่ได้เอามาใช้
แค่เอามาตั้งศูนย์ล้อเท่านั้นเอง

เจ้าของระบุอีกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

ใครจะรู้ว่าช่างคนนี้เอารถไปทำอย่างอื่น

น่าจะเป็นเรื่องนี้ป่ะ คือ บางทีบางทีซ่อมเสร็จเร็วก็ไม่บอก เดือนนึงอะ อยู่แถว
ไปไม่อยากให้อ่านเลยอะ ทำไมอะเพราะเธอทำอยู่ใช่ไหม

ที่ปรึกษาอิสระของรัฐบาลอังกฤษนั้นเปิดเผยรายงานฉบับล่าสุดว่า
โดยมาตรการของการรับมือวิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศโลก
เป็นรายงานผลวิจัยเกี่ยวกับมาตรการอันจะนำสู่เป้าหมายของการ
ลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในปี

อยู่นะ พี่อาจจะไม่อยู่แล้ว
ก็อีกสามสิบปี ตั้งสามสิบปีอู้ฉันคงจำอะไรไม่ได้ล่ะรายงานฉบับ

อีหอย คุณแม่
หอยคือสัตว์ชนิดนึงนะคะที่อยู่ใกล้คนนะคะ

โอเค เขาเสนออย่างนี้นะคะคุณมดดำฟังดีๆนะคะ
เป็นคำเดียวกันแบนหรือยุติโครงการสะสมใหม่
ผลักดันให้ผู้โดยสารเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยขึ้นและบ่อยมาก

และของสมนาคุณรับสิทธิพิเศษในการขึ้นเครื่องก่อน
รวมไปถึงการรักษาสถานะของผู้โดยสารชั้นดี

ส่งผลโดยตรงให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนมามากขึ้น
ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากรนี่ประชากร เกี่ยวอะไร
ประชากรชาวเขาก็บินจะหยุด
เดินทางอย่างอื่นผลการคือแทนที่แทนที่

ก็เออบินไปก็ไม่ได้สะสมใหม่ก็อาจจะบินน้อยลง
ไม่เกี่ยว นี่ที่ไปเถียงเขาอีก

เขาบอกว่าผู้ที่ค่อนข้างมีฐานะเนี่ยนะไม่มีผลกระทบ
จะกลายเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง
เขาอาจจะตัดงบไงพี่เหมือนตัดไม่ให้คนแบบที่แบบโอเค

เพราะว่าพอแลกใหม่มันอาจจะเดินทางได้ง่ายขึ้น

ปกติไม่งั้นก็บินเยอะปุ๊บอ๋อยังมีแรกก็เลยหาทางไปอีก

อันนี้เขาทำสถิติมาแล้วค่ะคุณ

เราไม่แลกไฟล์มันก็ต้องบิน ให้
ให้เธอติดต่อไปที่อังกฤษนะครับคอมมิตี
เถียงสู้ตายเลยถ้าเป็นอย่างนี้

ทราบ เขาแบบเขาจะขอสนับสนุน
เขาขอให้ทั่วโลกเพราะว่ามันมันทำให้คนที่
สมมุติว่าบินหมื่นไมค์แล้วจะได้อีกได้อีกได้อีกพันหนึ่ง

จะสมมุติโว้ย โกรธโกรธโกรธ
กรธสิอีบ้า ก็เลยไม่ไปเออไม่งั้นบินฟรีก็เลยรู้สึกว่าฟรี
เอาจริงปกติเวลาแลกไมโคต้าต่อต่อเที่ยวบินมันมีอยู่แล้ว
ดังนั้นมันไม่ได้แลกตลอดอะพี่
เธอบินเพิ่มขึ้นเธอคิดแค่นี้ก่อน

พอมันไม่มีการสะสมเธอก็ไม่บิน

เข้าใจ การสะสมยังไม่จบ

ทำให้ผู้โดยสารใช้การบินในระยะสั้นมากยิ่งขึ้น

เปลี่ยนพฤติกรรมจากการนั่งเครื่องบินไปโดยสารในรถไฟแทน
แทนการเดินทางระยะยาวและยังสามารถเพิ่มเข้ามา

คุณแม่อาจทุก ยี่สิบห้า บาทได้หนึ่งไมล์หรือว่าร้อยบาทได้หนึ่งไมล์เนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่อยากใช้มากขึ้น ก็เปลี่ยนจากการสะสม
ไปให้ซื้อของสิไปอะไรอย่างอื่นสิ

จริงที่หนูสอบถามบรรดาไฮโซไฮโซ
หรือพวกลงทุนในการสะสมใหม่เนี่ย

การ ไปยุโรป ไป อเมริกามันก็แค่แบบ ไม่กี่ไม่ ไม่กี่หมื่นไมล์อะไรอย่างงี้ไง มันได้เป็นเคส เยอะ ได้เยอะ ใช่เราก็แลกเลย
บางคนก็เป็นอย่างนี้แบบมีครอบครัวนี้ที่สะสมให้ลูก
ถ้าซื้อเงินสดเป็นแสนแต่ ไม่ไม่เป็นไมค์ก็เป็นรู้สึกหลายแสนอยู่
แต่จริงแรกไมค์มันก็แพงแหละแต่ถามว่าเราเราได้เดินทางไปนั่นแล้วเราก็ได้ไมค์ฟรีไง
หมายถึงว่าเราใช้ เงิน แต่เขาว่ามัน มันไม่ดีต่อโลกและธรรมชาติ

ที่ตบปาก แต่ถ้าคุณแม่จะเอาส่วนตัวคุณแม่ก็ต้องสะสมใหม่ต่อไป
ทุกวันนี้ก็แลกยากจะตายอยู่แล้วนะ ไม่ใช่แบบไปถึงไปถึงแล้วแลกได้เลยนะ แลกยากมาก แล้วสายการบินบางอันที่คุณแม่ชอบใช้ที่บินบ่อยๆตอนนี้นะเขาก็ทำให้มันยากขึ้นเรื่อยๆนะ
ยาก ทุกวันนี้ก็ ยากไม่ใช่จะแลก ได้นะ ยากมากนะ เออ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแรกก็ต้องไปดูอีกนะว่า
ช่วงนี้มีทำแคมเปญเยอะมากนะคะสำหรับแลกไมล์อะ บางทีแลกแบบว่าเดินทางในนี้ครึ่งหนึ่งพี่ ภายใน สามสิบ ปีเนี่ย
หนึ่งเดือนนี้ต้องเดินทางแรกตอนนี้เดือนนี้

ทั้งหมดนี้จะหมดปัญหาไปเพราะเขาจะเลิกแล้ว
จ้ะ เอาจบจบจบรีบแรก หรือเปลี่ยนเป็นนี่ก็ได้
เดี๋ยวไม่มีไม่รู้ เก็บไมค์ ถ้าบินแล้วก็

อ๋อเหรอโอเค โอเคเราแก่แล้วล่ะ โอเค
ตอนนั้นนั่งรถเข็นแล้วพี่อะ
ที่พูดถึงเรื่องของเครื่องบินใช่ไหมคะ

เซ็กซี่เกินห้ามใจคบหานานกว่าห้าปี
หวังว่าจะแต่งงานแล้วก็เรียกที่รักเลย

เดลลี่สตาร์ก็รายงานความสัมพันธ์สุดพิษดาร
ของนางสาวมิเชลคุปเกนะคะหญิงสาวชาวเยอรมัน
วัยสามสิบปีจากกรุงเบอร์ริน
เปิดเผยว่าตัวเองตกหลุมรัก
แล้วก็มีความสัมพันธ์กับเครื่องบินโบอิ้งรุ่น เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย
แถมมีชื่อเล่นเรียกกันอย่างน่ารักว่า

ซึ่งภาษาเยอรมันแปลว่าที่รักมันเป็นภาษาไทย
นี่เขาเขียนเป็นภาษาไทยมาแต่เป็นภาษาเยอรมัน
ที่รักภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า มีหลายอันเดี๋ยวอันนี้มันแปลว่า
มันแปลว่าทรัพย์สมบัติแปลว่าสิ่งมีค่า อะไรประมาณนี้ออกคำนี้
แล้วก็ดูใจกันมานานกว่าห้าปีแล้ว

คนนี้เขาก็นักเรียนเยอรมันเหมือนกัน อ๋อเหรอจริงป่ะ อ่านว่าอะไรอะ ไมน์ชัช

มิเชลเขาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
มาก แล้วมันก็เซ็กซี่สุดๆในความคิดของฉัน

เขาไม่ตลกเรื่องจริงเนี่ยพี่
เขาถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างหล่อเหลาที่สุด

ตนไม่สามารถใช้เวลาอยู่กับแฟนนุ่มได้บ่อยนัก
ก็จะเจอกันเวลาที่เดินทาง
หรือเมื่อตนแวะไปหาที่โรงเก็บเครื่องบิน
ด้วยเหตุนี้เนี่ยมิเชลก็เลยตัดสินใจว่า

ซึ่งหญิงสาวเนี่ยจะนอนกอดด้วยทุกคืน

ทั้งนี้ความคลั่งไคร้ของมิเชล
นั่นเป็นภาวะของคนที่มีความเล้าอารมณ์ทางเพศ

ไม่มองความสัมพันธ์กับคู่รักว่าเป็น
และในอนาคตเนี่ยตนต้องการจะแต่งงานกับแฟนนุ่มอีกด้วย

เครื่องบินเนี่ยเพศของเครื่องบินคือเพศหญิงนะ

ผู้หญิงนะเป็นดีมาชีนนะ

อ๋อเหรอ แต่นี่เขาบอกว่าแฟนนุ่ม

วดน่าจะเป็นมีเพศกลางด้วยเป็นเพศกลางด้วย

เป็นกลางเป็นดัส แดดีดัส หมาอย่างอื่นน่ะ

ก็เรียกว่าหลักภาษาของเขาแกรมม่าของเขา
อันนี้ให้ได้ก่อนว่าเพศอะไรเพศอะไร

วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราด้วยนะ

คะ เหรอมันมาจากไหนแบมแบมให้หนึ่งห้าเหรอ
เขาก็ไปศึกษากันเดี๋ยวมาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไง

ใช่จริงยิ่งแบบว่ายิ่งอายุเยอะ

ลุคไหนก็เอาอยู่เนี่ยสำหรับคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยฮะ

ลุกมาเป็นสาวมั่นสุดแซ่บคุณ

เพิ่มความเฉียวมากขึ้นบวกกับใส่เสื้อเชิดตัวใหญ่
เนี่ยแหวกให้เห็นเนินของหน้าอก นี่ นะอ้ำก็เขียนแคปชั่นว่าขอบ้าสักวันหนึ่ง
ทำเอาหวานใจเนี่ยไฮโซโพกประธานวงพรประพาหนึ่งถึงกับ

เฮ้ยก็ลุ้นกันว่าน่าจะกลับมาเป็นแฟนกัน
ใช่ไหมล่ะ อ้วนขาด้วย อ้วนใจรัก อีกคนก็เรียกอีกคนก็เรียกอ้วนเหมือนกัน
อุ้ย เขาก็เห็นอ้วนเลยทำไมเรียกอ้วนอะ ไอ้อ้ำผอม
จะตายเนอะ ไม่เวลา ไม่คำเรียก
ยกแฟนว่าอะไร ฉันนึกแล้วมันจะต้องแหวกมาช่วยหนูขยี้ก่อน คุณแม่อย่าเพิ่งไป เร็วมากเลย

พี่วุ้นเขาแค่กี่ปีเองพี่เมย์เขานานกว่าพี่วุ้นอีก

อันนี้ที่จะได้คำตอบที่เธอพอใจต้องพี่ม้าเท่านั้น

โอ้โห ไม่ค่อยได้มา อ่า

ว่าบ้านเหรออย่างเงี้ยเหรอ มา บ้านเหรอไม่มี

เขาก็บอกเขาก็มีเต็มปากเต็มคำ

บ้านหลังเขาพูดว่าเขาไม่มี

ก็ไม่มีใครตามต่อสิก็บอกว่าไม่มี

เขามีแฮชแท็กแฮชแท็กแบมแบมของขลังเลยนะ
เพราะว่าทำให้คนที่เสี่ยงโชคที่เป็นแฟนคลับเขาเนี่ย

ก็เซเว่นเนี่ยพอใกล้หวยออกมาเลย
แฟนคลับจะนำเลขที่เกี่ยวกับตัวแบมแบมเนี่ยนะฮะ

ตีเป็นคาในสคริปเขียนว่าตีหัวที่ฉันเคย

จนมีคนซื้อตามแล้วก็ถูกหวยมาแล้ว

ไปกลับเป็นหกสี่บ้าบอ อืออ้าว อ้าว โอ๊ยตายแล้ว

นี่คือตามตามที่เขาเขียนมาเราก็อ่านตามนั้นน่ะ
เลขดังกล่าวนั้นตรงกับเลขท้ายสองตัว

งวดนี้แบ บเป๊ะๆเล ยอะไม่ต้อง อะไรเลยอะวัน ที่สิบห้าออกไง นี่ไงอันนี้แหละค่ะ Do you music video year?
แฟนก็ฮือฮาในความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จึ๊บทำแฮชแท็ก
แฮชแท็กแบมแบมของขลังมาแรงติดเทรนด์โลก

มีหลายคนก็จับตามองคราวนี้
ที่สลากกินแบ่งออกใช่ไหมคะ

ใน หลายๆ งวดเขาถูกกันอยู่ เรื่อยๆอย่างนี้เพราะว่า จากสิ่งที่น้องแบมแบม ไปทำ เนาะ หนึ่งในสิบนี่แหละอู้ เทรนโลกต้องหนึ่งในสิบใช่ ติดหนึ่งใน สิบ

เปลี่ยนสถานะเพิ่มสถานะว่าเป็นคนมีของขลังแล้วนะคะ
แบมแบมได้อีกแฮชแท็กหนึ่งน่ารักเลยนะคะ
สวัสดีค่ะขวัญชัยปทุมฝนตกหนักมาก
แต่ ฝน ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนตกเหรอคะด้านนอกโอ อ้าวจบเลยเพิ่งล้างรถ้ มา แล้วก็อยู่

หนาวนะ หนาวจริง หนาวจริงหรือเปล่าวันนี้ไหนบอกหน้าหนาววันแรกอู้ร้อนร้อน หรือเขาลงแล้ว อ่าดอยอินทนนท์เหลือแค่หนึ่งสามองศา ยังห้าอยู่ไหม คุณแม่ก็เย็นแล้วก็ดีแล้วล่ะของเราก็เป็นเรา
ใกล้บริเวณเขตศูนย์สูตรคุณแม่เขาจะเป็นเยอะกว่านี้ได้ไง กรุงเทพก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้รับสิทธิ์ความ
หนาว แต่วันนี้เรารู้กันหรือยังครับว่าแต่ละพื้นที่วันนี้เราเข้าสู่ ถ้ายังยี่สิบ

วันแรกแล้วนะฮะ ใช่สิบเจ็ดวันแรก นะอะ นี่ค่ะคุณบัวดาราสาวลูกแฝดก็รับขวัญหลานแฝดทายาทนะคะก็คือคุณบีมมีคนมา
ถามรถเมย์เหมือนกันว่าตกลงคุณบีมได้ลูกแฝดแฝดหญิงหรือแฝด
ชายหญิงชายหญิงจริงได้ลูกแฝด ชายเลยนะคะชายแฝดเลยท่ามกลางความดีใจของคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆสนิท

คุณบีมกวีก็ได้โพสต์ภาพของแฝดพี่พร้อมกับแคปชั่น
บอกว่าพูดตรงก็คือผมหลงลูกอะครับ
ลูกผมไปหน่อยละกันเนอะ คนนี้ทีทองทำชื่อน่ารักจังเลย

ทนความหลงลูกของพ่อมันต่อนะครับ
คนนี้แฝดน้องพีทองธรรม

ขณะที่คุณบัวสโรชาน้องสาวคุณบีมก็โพสต์ภาพ
มาเยี่ยมหลานแฝดนะคะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแวะมาหาหลานแฝด ทายซิ อืม
อุ้มใครอยู่อีก็คือเหมือนอุ้มพี่บีมตัว
จิ๋วเลยอะ หน้าตาน่ารักจังเลยก็เหมือนจริงๆนะ

นุ้งทีทองธรรมกับน้องน้องพีทองธรรมตันจรารักษ์

แบ่งกันอุ้มหลานแฝดคนละคนกับสามี
พร้อมเผยถึงชื่อหลานแฝดที่ไม่เหมือนใครค่ะ

หมายถึงปราศที่ดีแล้วก็รวยด้วย

พีทองคำกับทีทอง นะ

ก็ น้องบัวก็แฝด บีมก็แต่ตัวบีม บีม อ๋อ เหรอ

แต่พอมาถึงเจนตัวเองแล้วเป็นแฝดคู่เลย

คือผัดข้ามรุ่นมาก็เป็นแฝด

เขาถึงบอกว่าแฝดเขาเต็มบ้านไปหมดแล้วอะ

เหรอเออ

อันนี้คนที่คุณพ่อเขาอุ้มก็เหมือนพ่อเลยเนาะ

เขาได้ลูกแฝดกันจริงเนาะ

ยังไงคะ ก็คือในเรื่องความสวยความงามนะคะ

สาวๆหลายคนก็อาจจะเกิดปัญหาแป้งหลุด

วันนี้จะพาสาวๆทุกคนมารู้จักกับแป้งพับ

ไม่กลัวน้ำไม่กลัวเหงื่ออีกต่อไป
นั่นก็คือข้างหน้านี้เลยค่ะ
แป้งพับนวัตกรรมใหม่แป้งผิวเป๊ะ

เหงื่อยิ่งออกยิ่งรู้สึกเย็นสบายผิว
แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นมีเนื้อเนียนละเอียด
เน้นการปกปิดและเก็บรูขุมขนพร้อมคุมความมันและกันแดดในตัว
ที่ช่วยเบลอรูขุมขนทำให้ใบหน้าดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ
ทำให้ผิวไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดดและมลภาวะที่อยู่เต็มท้องถนนค่ะ
รวมทั้งแสงจากหน้าจอมือถือด้วย
ที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มาอยู่ในแป้งพัฟแบบนี้

เวลาที่สาวไทยเนี่ยต้องตบแป้งตอนเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำเนี่ย
ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกเย็นสบายผิวบางเบาไม่หนักหน้าด้วยนะคะ
ได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์นั่นเองจ้า

เวลาที่สาวไทยต้องตบแป้งตอนเหงื่อออกหรือโดนน้ำเนี่ย
สลับแป้งที่มีสีม่วงวาวนี่นะฮะแบบนี้
น่ะเขาเขาให้ดูแล้ว นี่นี่นี่
เลือกให้ถูกเบอร์ก็หมดปัญหาหน้าลอยแน่นอนฮะ

คือขนาดสีม่วงเข้มข้นเนี่ยเข้มไม่ใช่เข้มข้น
สีม่วงเข้มเนี่ยราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทฮะ
ตลัดพกพาสีม่วงอ่อนเนี่ยแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง

นะแล้วก็ร้านสินค้าชั้นนำทั่วไป

คือจะปาด ปาดแล้วอย่าแปะว่าเฉยๆสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หน้าคุณดูแบบว่าขาวขึ้นมาเลย

เออมันใช้แป้งก็ทำให้เห็นหน้าเธอแตกต่างกันสอง

ข้างหนึ่งขาวแบบนวลเนียนอะ

เธอทาให้มันไม่เหมือนทาแป้งเด็กได้ไหม

ถ้าทาแบบโปรเฟชชั่นก็จ้างคนมาทาน
แม่ ดี
มาดูเรื่องดาราสาวน้องใหม่สายลุยของแท้คือ
น้องเกรซพัสสิตานักแสดงสาวดาวรุ่งช่องเจ็ดเนี่ย

เขาเป็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของอาสามูลนิธิ
ก่อนหน้านี้เราไปลงเคสอุบัติเหตุที่โรงพยาบาล๑๕๐เตียงมากำลังจะกลับไปที่ศูนย์
ก็มีกู้ภัยในทีมท่านหนึ่งเนี่ยวิ่งไปช่วยเข็นรถเข็นคันหนึ่งออกมากำลังจะผ่านตรงที่เรายืนอยู่

ได้ยินประโยคนั้นพร้อมกับเสียงโอดครวน
แล้วก็รีบให้น้องกู้ภัยไปเอาเตียงมา

ภาพที่เห็นคือศีรษะน้องดันผ้าถุงออกมา
เราก็เลยรีบใส่ถุงมือและช่วยทำคลอด

กับการช่วยทำคลอดที่เรียนมาแล้วได้ใช้ค่ะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงเกรซพูดคำว่าปลอดภัยเกินสามรอบได้ตื่นเต้นค่ะ
เป็นเคสที่ประทับใจมากน้องคลอดง่ายมากคุณแม่ก็แข็งแรงสุด
ตอนนี้ก็คือทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมากค่ะ
ขอให้น้องและคุณแม่แข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะ

เป็นเรื่องราวดีก็ขอชื่นชมน้องเกรทด้วยนะคะ

ช่วงหน้าโดมประกอบลำมาช่วยจัดรายการหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นไงพี่โดมมาค่ะดู

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณโดมปกรณ์ลำมาช่วยจัดรายการ

แน่นอนฮะมีคนมาร่วมจัดรายการด้วย

จากเมื่อก่อนติดเพื่อน เรียกวิญญาณ

น่า รักมากเลยคือ ผมไม่อยากมี แต่มัน น่ารักมาก คือ ตอนนี้รู้สึกเริ่มมองเด็กแล้วมีความน่ารักขึ้นมา น่ารัก เออดูหน้า ดูหน้า พี่รีบมี เลย

พี่โดมเดี๋ยวแล้วพี่โดมตกใจอะพี่โดมแบบพี่โดมแบบมีอย่างเงี้ย

ไม่ไม่เห็นแต่หน้าเห็นมือแองจี้ล้วงเข้ามาแล้ว

เสียงมันไม่ได้ยินเขาเตือนมาว่าเสียงมันไม่ได้ยิน ปกติมีอะไรขึ้น
ก็จะบอกมาในการ์ด ปกติเขาเขียนขึ้นการ์ดนะนี่เอามือมาล้วง

บีมกวีก็เป็นนักศิลปินรุ่นไล่กับ

ปรากฏว่าเห็นเขามีลูกแฝดคิดอยากจะมีลูกเร็วๆอย่างนั้นบ้างไหม อยากมีมากพี่มดดำคนแบบ

ก็ต้องบ้าน เรียบร้อย ก่อนเพราะสมาชิกเพิ่มบ้านก็ต้องเพิ่มก็ต้อง บ้านให้เสร็จ

แต่ตอนนี้พอแต่งงานแล้วก็มีเรื่องใหม่เนี่ยแหละ

จริง ความรู้สึกการที่แบบเราได้มารู้จักหรือแบบ
สนิทกับคนรักเก่าเป็นยังไงบ้าง

งานบงงานบุญไม่เอาเลยจะเข้าเรื่องอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ย เลิกกับผู้ชายคนไหนไม่เคย

ข่าวใหม่ค่ะ เพื่อนอะไรคุณแม่ถามถึงคนเก่าเอ้ยอย่าพูดถึงมัน นี่อยากพี่โดมสอนพี่มดดำสักนิดการอยู่ร่วมกับคนในบนโลก เอาไม่ได้ใช่ไหม แล้วดูสิ โอ้โห นี่ก็พี่ผมแหมเจอผมมาตั้งแต่เด็ก น้อย จริง เอาไว้ยังไงพี่เป็นคนไปชวนมาถ่าย

ตอนนี้เห็นดาราหลายคนเริ่มถ่ายกล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์มคือเราย้อนกลับไปตอนสมัยยุคนาย
ใช่พี่ คือจริงๆกล้องกล้องที่ใช้อันนี้มันจะมีทั้งฟิล์มและดิจิตอลก่อนปี สองพัน
อย่างถ้าเกิดรูปเล็กเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดิจิตอล

อ๋อ เอ้ย ต้อง โอ้พี่นี่เขาคุณคุณ โต้งถูก
กำลังฮอตมากสาว

เออจริง ใช่ ใช่ใช่ อะแล้ว ไงแล้วไงพอจริงเขาบ่น ทุกวันไม่แล้ว ทำไม อยู่ดีๆ

คือจริงๆเป็นงานบุญล้วนๆเลยเพราะว่า
เราเป็นคนชอบถ่ายรูปจริงๆเป็นมือสมัครเล่นนะครับพี่เหมียว

ถ้ามันไปแปะอยู่ข้างฝาไปอยู่ในห้องนอน

เราจะทำไงให้งานอดิเรกเรามันมีประโยชน์

ก็คือมีลูกอยู่มากมายแล้วทำไมถึงถึงมา ถึงเลือก คือคือ

ต้นปีที่ผ่านมาครับมีโรงพยาบาลรามาติดต่อมาติดต่อมาว่า

เราก็รู้สึกอ๋อโรคทาลัสซีเมียเราจำได้นะ
แต่ว่าเรารู้แค่ว่ามันเป็นโรคเลือด

แล้วก็คนที่เป็นเนี่ยโอ้หนักแล้วก็ค่ารักษาเนี่ย สูงมากครับ สูง

นั้นคนมีรายได้น้อยก็ยากละ

ต้องมากางมุ้งนอนเฝ้ากันอยู่ตรงนั้น
เรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดรูปถ่ายของเราเนี่ยมันเป็นประโยชน์

เราเลือกเอาบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เขามีแฟนคลับเยอะ
อย่างคุณพลอยอย่างคุณโต้งอย่างน้องเจเจเนี่ย

อ๋อเข้าไปดูที่เพจของพี่ได้เลย เปิดประมูลมาลืนแล้วครับวันที่ สิบเก้า

ตอนนี้เห็นมีคุณพลอยมาร่วมแล้วน้องเจเจมาร่วมแล้ว

หรือจะเป็นรุ่นใหญ่อย่างพี่ปูพงศิษย์อย่างนี้นะครับ
อย่างโอ้ ผมบุกไปถ่ายเขา คุณไปเอาเขามาถ่ายในสตูเหรอคะ
ถึงที่ที่เขาอยู่แล้วคุณจัดแสงยังไงอะจัดแสงที่สดเลย
ผมยกไฟยกอุปกรณ์ทุกอย่างไปหมดคือรูปที่ท่านผู้ชม
การจัดแสงของรูปขาวดำนี่มันต้องอีกแบบหนึ่ง
ค่อนข้างยากใช่ครับ นี่

ก็ให้สละเวลามาก็น่ารักมากทุกคน
อยากขอบคุณศิลปินทุกท่านครับมาณ ที่นี้ มี อีกกี่

อยากให้ไป ดู ครับอยากให้ไปดู รูป ใหญ่ต้องไปประมูลคือ ถ้า เป็นรูปถ้าเป็นรูปแบบว่า ดาราดัง

เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่าย
จะส่งตรงถึงมูลนิธิรามาธิบดี

นอกจากภาพที่ไปตั้งใจบุกไปถ่ายกันเนี่ย

Museum grade เกรดพิพิธภัณฑ์เลยพี่ ก็คือ

มีเป๊กผลิต ใช่ นี่คือเริ่ม เริ่มเปิดให้ประมูลแล้ว

มีทั้งหมดประมาณอยากให้พี่ดูอะพี่
ไม่ยอมบอก อยากรู้เลยว่าเปิดทีเดียวกี่คน ใช่ วันเสาร์นี้คือไปจะ

แต่พี่โดมไม่ใส่เสื้ออะไรอย่างงี้บ้างไม่ได้บ้างเหรอ เออ เอางั้นเลยเหรอ นี่มันงานบุญนะที่จ๋า ขอบคุณมากค่ะโดม ขอบคุณมากค่ะโดม เพราะฉะนั้น มวลคือดาราทุกคนมาร่วมใจกันคือดาราที่มาร่วมถ่ายอันนี้ป่ะ พี่โดมใช้ชื่อไหนคะชื่อ
เราขอขึ้นหน่อยนะฮะโดมปกรณ์ลำเนี่ยแหละนะ

ใครประมูลไม่ทันเรามี รูปเล็กครับ ค่ะ

พร้อมลายเซ็นนะครับจะมีของทุกท่านเลย
คุณเป๊กผลิตโชคก็มีโต้งก็มีพี่ตูนก็เซ็นทุกคนเซ็นหมด
อัน นี้จำหน่ายพันห้าร้อย บาท จำนวนจำกัดครับ ไม่บอกเหมือน กันครับ ไม่หักเลยครับพี่ ไม่ หักค่า จัดงานทุกอย่างทำบุญมีอย่างละกี่ใบคะพี่ มีอย่างละกี่ใบ จำนวนจำกัดด้วยเอาไปดูเองอีก พันห้าร้อยคุณโดมไม่หักอะไรเลย กระดาษกรอบรูปใดๆทั้งสิ้น เป็นแจกทำบุญหมดเลย
หมดครับ เพราะฉะนั้นฝากถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้สักนิดนึงฮะ ให้ทางทีมงานดูคุณไปตามมาได้ร่วมร่วมติดตามความ เคลื่อนไหว ถูกต้องจ้า ก็ คือจริงๆเราก็ลุยงานกันมาจนเหนื่อย
จริงๆวันนี้ก็ป่วยอยู่นะครับ อาจจะเสียงแหบๆบ้างแต่ว่า
ทุกคนไปดูกันได้ ประมูลไม่ต้องไปประมูลที่งานก็ได้งานใหญ่
อยู่ที่ไหนในโลกประมูลได้ หมดเลยครับประมูล ผ่านออนไลน์ ประมูลได้หมดนี่ ประมูลออนไลน์หมดเลย
ในการประมูลเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะไปต่อชีวิตคน
ถูกต้องครับอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าคนคนนี้
อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้ นะ ถูก ใช่ ใช่
อดตลอดหยอดตลอด โอ้ตายละแองจี้ ต้องพีพัน